อย่างเหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีเขาก็จะมีการตั้งกลุ่มเล่นน้ำกันอยู่ริมถนน
แต่มันไม่ได้สาดน้ำเปล่าคุณผู้ชมเขาสาดระเบิดปิงปองด้วย
โยนไปสามลูกชาวบ้านโดนลูกหลงบาดเจ็บไปสองรายครับ
เป็นยังไงล่ะ คือเราเตือนกันแต่มันก็มีภาพอย่างนี้มาให้ดูกันทุกปี
แล้วพกไปทำไมระเบิดอะ เออไปเล่นน้ำสงกรานต์จะเอาระเบิดไปด้วย
ไปปลาใส่กันเฉยเลยอะ ครับชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้
คือวัยรุ่นเขาไปเจอกันนะครับระหว่างการเล่นน้ำริมถนนสายพนัฐนิคมหนองเสม็ด
ในพื้นที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีแล้วก็สักพักหนึ่งมีเสียงระเบิดปิงปองดังขึ้นตุบตับตุบตับค่ะ
ก่อนที่วัยรุ่นกับชาวบ้านเขาต้องหลบกันเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
สุดท้ายตำรวจก็มาไปตรวจสอบมีคนโดนลูกหลงบาดเจ็บไปสองคนนะฮะ
จากการโดนสะเก็ดระเบิดปิงปองทั้งที่ปากทั้งที่ขา
แล้วคนที่โดนเนี่ยเขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุเขาก็เล่นน้ำกันอยู่ดื่มสังสรรค์กันตามปกติ
ระหว่างนั้นเห็นกลุ่มวัยรุ่นชกต่อยกันสักพักหนึ่งปลาระเบิดสามลูก
ตุ้มตุ้มตุ้มนะฮะคุณผู้ชมนะคาดว่าเป็นระเบิดนะฮะแล้วก็มาจากคนเดียวกันกับที่ป่า
แต่คนที่ปาน่าจะเป็นคนที่เหมือนชกแล้วสู้ไม่ได้ก็เลยปาระเบิดใส่แล้วก็หลบหนีไปครับ
ฝั่งนั้นก็คนคนที่เฟี้ยงมาคนเดียวมันก็อยู่คนเดียวแหละแล้วฝั่งนู้นก็มาสองคนมั้ง ครับ เฟี้ยงประมาณกี่นัดพี่ สามนัดสามหรือสี่อะ คนแล้วตอนนั้นคนเยอะไหมตอนที่เฟี้ยง กำลังเล่นน้ำเล่นอยู่ใช่ไหม ตรงเนี้ยอยู่เต็มเลยครับ ใช่ เห็นไหมสุดท้ายคนนี้เขาโดนที่ปากบาดเจ็บไปแต่มันก็ไม่ได้มีแค่คนนะรถอีกคันหนึ่งเป็นกระบะนะฮะ
ก็เสียหายด้วยเพราะว่ากระจกเขาก็เหมือนโดนกระแทกร้าวไปด้วยอะไรด้วยคุณผู้ชมครับ
สุดท้ายเดี๋ยวตำรวจก็ต้องติดตามคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ